เขาปีนป่ายตามสายไฟฟ้านะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหกลัวเหลือเกิน
กลัวว่าเดี๋ยวไฟรั่วไฟช็อตจะทำยังไง

เคยถูกไฟช็อตตายไปแล้วสามตัว
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะ

นี่คือลิงลมมันก็จะช้าหน่อย

ลิงลมตัวนี้หรือว่านางอายนะคุณนะ

ก็พยายามเคาะเคาะเคาะนู่นเคาะนี่ให้มันตกใจ
ปรบมือให้มันรีบให้มันไปเร็วกลัวเหมือนกัน
เดี๋ยวไปเจอไฟดูดไฟช็อตเข้านะ

อันนี้เกิดขึ้นที่ ถนนในหมู่บ้านบ้านโคกขี้เหล็กนะฮะ
ที่ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเสาไฟสายไฟแบบนี้นะครับ

ก่อนหน้านี้มีลิงลมหรือว่านางอายถูกไฟช็อตตายมาแล้วถึงสามตัว
ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามจะไล่แล้ว
ไล่ให้มันแบบโอ้โหไต่ไปไต่ไป
แล้วก็อย่าไปตรงจุดที่มันอันตรายจุดไฟล่งไฟรั่วอย่าไปนะครับ
ทีแรกเจ้าลิงลมมันคงไม่รู้ความนะคุณนะ
มันก็หยุดนิ่งข้างล่างเขาทำอะไรกันนะ

ก็เลยมองซ้ายมองขวาไปแบบนี้

ก็ลุ้นจนกระทั่งลิงลมไปถึงเสาไฟ
มันก็ปลอดภัยจากไอ้สายบางจุดที่มันมีการรั่วแล้วนะคุณนะ

ลิงลมเคยถูกไฟดูดไฟช็อตตายคาสายไฟฟ้าแบบนี้มาแล้ว

ล่าสุดก็ถูกไฟช็อตตายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม

นี่ดูมันเกาะสิอ๋อนี่มันตายหรือว่าไงนะ
ตัวที่ตายเนี่ยคุณตัวก่อนหน้านั้นมันตายอะเออ

ก็รอดไปนะฮะสำหรับตัวเมื่อคืนนะครับ